หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน อย่าง เด็กคนนี้โอ้โหกินให้หมดก่อนเถอะค่อยหนังตาหย่อน ค่ะเออใช่ใช่ ใช่

ก๊อกเลยหันหันซ้ายหันขวาที อะ ดูสิ

ปือแล้ว หลับแล้ว หลับแล้ว หลับแล้ว หลับแล้ว
ทำไมหลับง่ายจัง เลี้ยงง่ายนะเนี่ย

ก็คือคุณเกดสิรินอาจารีวัฒนานะครับ
เขาส่งมาให้กับเราแล้วก็บอกว่ากำลังป้อนเลย
อย่าโกรธผมนะ นึกนึกว่าเต่า กินผัก เออเอางี้เป่าเป้ยน่ารักน้องใบตองแจกเสื้อเลย ค่ะ กินแล้วหลับมาลูก น่ารักขนาดนี้ก็รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยของเราตัวนี้นะคะใครอยากจะได้เสื้อแบบนี้นะ
ผู้ชมส่งคลิปของคุณมาเลยทาง inbox แฟนเพจตลอดข่าวของเราจะเป็นคลิปแบบไหนก็ได้เป็นคลิปน่ารักน่ารักคลิปตลกคลิปสนุกสนานสัตว์เลี้ยงอะไรของคุณส่งมาได้หมดเลย ค่ะ ส่งมาส่ง มาเสื้อเรายังเหลืออีก
เราปั๊มมาแล้วยังเหลือเต็มสต๊อกไปหมดเลย เสื้อหรือซีดีปั๊มเนี่ยเป็นเสื้อ